แรงงานชาวกัมพูชานะครับจัดงานฉลองวันเกิดนะฮะ
ลูกอายุครบสามเดือนดื่มฉลองกันตอนแรกก็สนุก
อ่า นึกออกใช่ไหมฮะตีกันครับตีกันยับเลยฮะ
คุณผู้ชมครับบาดเจ็บสิบสามรายด้วยกัน
กล้องวงจรปิดหน้าปากซอยนันทวาสที่ปากน้ำ
บนปากน้ำอำเภอเมืองระยองนะฮะ จับภาพกลุ่มแรงงานชาวกัมพูชาสองกลุ่มใหญ่เกือบยี่สิบคนนะครับ
มีเหล็กขุดชาร์ฟมีไม้ บุกทำร้ายกันครับ
นะฮะจากนั้นนะครับผู้ที่ก่อเหตุก็ยกรถสาเล้งมาตะแคงข้าง
บังผู้ชายที่บาดเจ็บเอาไว้ไม่ให้ใครเห็นว่างั้นเถอะ
จนมีเพื่อนของผู้บาดเจ็บเนี่ยวิ่งเข้ามาช่วยครับ อืม
นี่แหละครับจัดงานฉลองวันเกิดกันนะฮะให้ลูกชายอายุสามเดือน
ก็ไม่รู้เรื่องด้วยหรอกนะครับเชิญเพื่อนร่วมชาติมาร่วมงาน
ร้อยห้าสิบ คน คุณผู้ชมลองคิดดูงานใหญ่ขนาดไหน
ขณะที่ทุกคนกำลังสนุกสนานกันอยู่นะครับแรงงานกัมพูชาสองกลุ่ม
ทะเลาะกันและมีการชกต่อยกันจนอีกฝ่ายสู้ไม่ได้
กลับออกจากงานไปแล้วก็ยกพวกมาเป็นสิบ
แล้วก็เกิดเรื่องอย่างที่ผมเล่าไปตำรวจสภเมืองระยองนะครับ
แพทย์เวรโรงพยาบาล ระยองแล้วก็กู้ภัยสว่างพรกุศลนะครับ
เป็นงานเลี้ยงประมาณยี่สิบโต๊ะฮะโต๊ะล้มกระจัดกระจาย
เนละนาดรองเท้าถูกถอดทิ้งเต็มไปหมดเลย
มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายหนีไปซ่อนตัวอยู่ในป่าข้างทาง
พอเจ้าหน้าที่มาก็รีบออกมาขอความช่วยเหลือ
เจ็บทั้งหมดไปสิบสามรายคุณผู้ชมเป็นผู้ชายทั้งหมดนะครับ
ถูกตีถูกแทงสองลายในหนักถูกเหล็กขูดชาร์ปแทงเขาที่กลางหลัง
หมดสติเลือดอาบนะครับแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลระยองเนี่ยสิบเอ็ดราย
แล้วก็โรงพยาบาลจุฬารัฐสองรายด้วยกัน
ทีมข่าวสอบถามนางวีนอายุห้าสิบคนที่จัดงานวันเกิดให้ลูกชายเนี่ย
บอกโอ้โหเชิญแขกร้อยห้าสิบคุณผู้ชมเขาเลี้ยงกันใหญ่จริง
เหล้าเบียร์เต็มครับดื่มกินกันเต็มที่นะฮะ
แต่เหตุการณ์ที่นะฮะ เกิดขึ้นเนี่ยเขาก็บอกว่าสองกลุ่มเนี่ยไปตีกันข้างนอกนะ
เขาเองก็รู้จักทั้งสองกลุ่มฮะลองฟังเธอเล่าหน่อย

วันเกิดโตเล็กวันเกิดลูกลูกอะไรลูก จ้าลูกหนูค่ะ

แล้วพอก็สั่งเหล้าสั่งเบียร์มากินกันเต็มไปหมดประมาณหลายคนไหม
หลายคนค่ะ ถึงยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบคน มาที่งานนะนะ แล้วทีนี้หลังจากกินเสร็จแล้วเขายังไงกัน จ้ะ จ้ะ
เขาเขาไม่ได้ตีกันที่งานใช่ไหม จ้ะค่ะไม่ได้ตีอยู่นี่ค่ะ ตีข้างนอก
และคนที่ก่อเหตุก็รู้จักกันหมดเลย
รู้จักรู้จักก็ไม่รู้จัก
รู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างอ๋อเขาพากันมาหลายคนมากินเลยเนาะ จ้ะ เป็นวันวันเกิดใคร
ก็สั่งการให้ชุดสืบสวนออกติดตามตัวผู้ก่อเหตุทั้งหมดนะครับ
แล้วก็เรียกคนอยู่ในเหตุการณ์ผู้ได้รับบาดเจ็บมาทยอยมาให้ปากคำซะ
คาดว่าจะหนีไปบ้านเพื่อนบ้างหรือไม่ก็ลงเรือประมงไปแล้วบ้าง
ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดนะครับก็พ้นขีดอันตรายหมดแล้ว
ยกเว้นสองรายที่ผมบอกไปที่โดนเหล็กขูดชาร์ปแทงอะตอนนี้เป็นตายเท่ากันครับ ค่ะ